ถกกันในประเด็นเรื่องของการเมืองร้อนกันหน่อย
นะครับที่ยังคงถกเถียงกันหลังมีการประชุมสนช.
ที่มีมติเลื่อนกฎหมายลูกเลือกตั้งออกไป เก้าสิบ วัน

อย่างไรจะเป็นอย่างไรต่อไปกับเรื่องของการเมืองไทย
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ขีดเส้นใต้วันนี้ขอวนกลับมาเรื่องการเมืองหน่อยหน่อย
เพราะว่า วันนี้คอการเมืองต้องจับตาดูการประชุม ของสนช.
ผลของการประชุมวันนี้ จะบอกทิศทางได้ว่า
เป็นที่รับรู้ร่วมกันว่าการเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน
คือปีนี้ ประมาณเดือนพฤศจิกา
แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ให้จับตาดูที่สภา
จับตาดูเรื่องพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและที่มาของสว
ในร่างเดิมเนี่ย หลังจากสนช รับหลักการจาก ร่างที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกำหนดเขียนไว้แล้วเนี่ย

ฏิบัติ เขาก็ตั้งคณะกรรมธิการชุดหนึ่ง
คณะกรรมธิการชุดนี้จะไปปรับไปเปลี่ยนไปเติมไปเพิ่มไปตัดตรงไหนเนี่ยเป็นเรื่องของคณะกรรมธิการเขา
คณะกรรมธิการ ไปตกลงไปประชุมกันกี่ครั้งกี่หนภายในระยะเวลาที่กำหนดก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าเมื่อตกลงกันยังไงแล้วเนี่ย ก็จะเอากลับมาให้สนชชุดใหญ่ พิจารณาอีกทีนึง
ว่าที่ไปเติมไปเพิ่มไปตัดไปต่อเนี่ย แต่ละมาตราเนี่ย สนชชุดใหญ่ เห็นด้วย กับคณะกรรมาธิการไหม
หรือเห็นด้วยกับร่างเดิม ที่รับหลักการไปในช่วงต้น

ที่น่าจับตามองก็คือว่าในชั้นของกรรมธิการเนี่ย เขาไปเพิ่ม ข้อความที่ว่า
พระราชบัญญัติฉบับนี้ จะมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อ ลงในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว เก้าสิบ วัน
คือ โดยปกติกฎหมายทั่วไปเนี่ยเมื่อพ้นจากสภาเรียบร้อยแล้ว
ไปลงในราชกิจจานุเบกษา
เขาจะเขียนว่าให้มีผลบังคับใช้ทันที ที่ ลงในราชกิจจานุเบกษา
แต่ว่าเป็นกฎหมายที่ต้องให้แต่ละฝ่ายเตรียมตัว
เช่นพรบเกี่ยวกับเรื่องภาษีเรื่องที่ดินอะไรต่างเนี่ย
ไปใช้ทันทีเนี่ยเดี๋ยวตั้งหลักกันไม่ทันให้มีเวลาเตรียมตัว
ก็เลยไปเขียนไว้ว่าให้มีผลบังคับใช้ภายในหกเดือนมั่งภายในหนึ่งปีก็มี
แต่ว่านี่เป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้ง
เออทำไมถึงไปเขียนในราชกิจจาไว้ว่าให้มีผลบังคับใช้
หลังจากประกาศลงราชกิจจานุเบกษาไปแล้วเก้าสิบวัน
ถ้าวันนี้สนชเห็นด้วย
กับคณะกรรมการ กรรมาธิการที่ไปปรับไปเปลี่ยนเนี่ย
เห็นท่าว่าจะมีปัญหา
แต่ถ้าสนชไม่เห็นด้วยกับกรรมธิการ

ก็น่าจะมีการเลือกตั้งได้เดือนพฤศจิกายน
เพราะเมื่อลงในราชกิจจานุเบกษาประกาศใช้แล้วเนี่ย

กฎหมายทอดระยะเวลาไปว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันต้องมีการเลือกตั้ง

ถ้ากรรมธิการไปแก้ไข
แล้วกลับมาสนชเห็นด้วยกับกรรมธิการ
อ้าวกรรมการร่างคัดค้านไหม
ถ้ากรรมการร่างไม่คัดค้านก็แล้วไป

เฮ้ยอันนี้ขัดกับที่
เขียนให้สนชรับหลักการ
ก็จะตั้งคณะกรรมการร่วมสามฝ่าย

กฎหมายกว่าจะประกาศใช้ได้

นับไป๑๕๐วันก็ไปตกพฤศจิกาหกหนึ่งเลือกตั้ง
แต่ถ้ายืดออกไปอีกเก้าสิบวัน
ก็จะไปตกเอาเดือนกุมภาพันธ์
หกสอง แล้ว
มีหนำซ้ำยังมีข่าวมาอีก
บอกว่าเมื่อกลับมาสู่ชั้นสนชเนี่ย
อาจจะมีกรรมธิการเสียงข้างน้อย

หลังจากลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ย
เว้นระยะไปหนึ่งร้อยยี่สิบวัน

โอ้โหถ้าอย่างนี้ มันก็ยิ่งยืดเข้าไปใหญ่
เนี่ยครับต้องตามดูว่า
ตกลงแล้ววันนี้สนชจะเอายังไง
แต่แน่นอนฮะเรื่องนี้ฝ่ายการเมืองเขา
ออกกันมาขลมไปหมดแล้วว่า
นี่เป็นแผนการคบคิด
เพื่อที่จะให้ยืดเวลาการเลือกตั้งออกไป

เพื่อรอให้พักใหม่เนี่ยฟูมฟัก
ให้เป็นพักให้เรียบร้อย
ทำโน่นทำนี่ให้เรียบร้อย

พักที่ เขาคาดการณ์กันว่า
เป็นพักที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุน
ให้ผู้มีอำนาจปัจจุบันต่อท่ออำนาจ

พักนี้จะได้เปรียบจากการยืดเวลาออกไป
แล้วถ้าไปดูคำสั่งคอสชมาตรามาตราสี่สิบ
ฉบับที่ ห้าสิบสามทับสองห้า
อันนั้นก็จะยิ่งเห็นเลยว่า

และพรปว่าโดยการเลือกตั้งสสที่จะมีการแก้ไขเนี่ย
จะเป็นประโยชน์กับพักใหม่
แล้วทำให้พักเก่าเสียประโยชน์
พักประชาธิปัตย์เขาไปร้องต่อสารรัฐมนูล
ผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละ

สมมุติประชาธิปัตย์มีอยู่สองล้านคน
คุณต้องให้เวลาแค่เดือนเดียว
เพื่อจะยืนยันว่านายสุภาพคลี่ขจาย
ซึ่งเคยเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์
ขอยืนยันเป็นลายลักษณอักษรว่า
ยังจะต้องเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์ต่อ

ต้องมีเอกสารมากมาย
ต้องติดต่อหน่วยราชการเพื่อขอเอกสารนั่นนี่โน่น
เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อยืนยัน
แล้วถ้าภายในสามสิบวัน
นายสุภาพสมมุตินะ
ไม่สามารถที่จะยืนยันไปทางลายลักษณอักษรได้
นายสุภาพก็พ้นจากการเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์
พักใหม่ที่เคยมาจีบมาเกี้ยวให้นายสุภาพ

เป็นสมาชิกประชาธิปัตย์อยู่เป็นซ้ำไม่ได้
แต่ว่าทนายสุภาพไม่สามารถที่จะ พ้น
เขตกำหนดที่จะเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย
เอ้า ก็ไปเป็นสมาชิกพักใหม่ได้
นี่ที่เขาบอกว่าเรื่องนี้ทำให้พักการเมืองเก่า
ที่มีสมาชิกอยู่เยอะเนี่ย

แล้วโดยปกติคนที่เป็นสมาชิกพักการเมืองเนี่ย
ใครเขาจะไปกระตือรือล้นที่จะรีบไปทำ
แล้วสุดท้ายเรื่องนี้เขาก็บอกว่านี่ไง
เป็นการเอื้อประโยชน์ให้พักการเมืองใหม่
ที่จดทะเบียนใหม่ตั้งพักใหม่

เพราะสมาชิกเก่าของพักต่างเนี่ย
หมดความเป็นสมาชิกภาพ
ไม่สามารถไปยืนยันได้เป็นลายลักษณอักษร
ภายในภายในสามสิบวันเดือนเดียว
เรื่องนี้ ในทางการเมืองถือว่า
ต้องลุ้นครับวันนี้ต้องลุ้น
คำถามก็คือว่าสำหรับประชาชนอย่างเรา
เราเอาละการเมืองเขาก็เอะอะโวยวายกันไปเถอะ
แต่ว่าประชาชนอย่างเราเราเนี่ย
มันจะได้รับผลกระทบอะไร
จากการเลื่อนโลดแมพออกไป
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร
บ้านเมืองก็สงบดียืดออกไปหน่อยก็ได้
แต่คนที่มองในเชิงเศรษฐกิจเขาก็เป็นห่วง
ว่าการที่รถแมพเลื่อนออกไปเนี่ย

วันนี้ท่านดูหัวข่าวสิ
ในข่าวสด เขาพาดหัววันนี้เป็นตัวใหญ่เลยครับ
อเมริกันมักกันอียูย้ำสัญญาเลือกตั้งหกหนึ่ง
ไปอีกฉบับหนึ่งผู้จัดการบอกมะกันยันไม่เปลี่ยนจุดยืน
ถัดไปมะกันกับอียูทวงเลือกตั้ง
ในรายละเอียดเนี่ย มีสองส่วน คือในส่วนของเอกอัครราชทูต อี ยู ประจำประเทศไทยเนี่ย
นายเปียก้าตาบิโอล่า เขาพูดนุ่มๆว่าเราเข้าใจว่ายังคงเป็นไปได้
ที่จะมีการเลือกตั้งภายในเดือนพฤศจิกาหกหนึ่ง
ฝ่ายโฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ประจำประเทศไทย
ชื่อนายจิลเลียนเบอร์นาโด
เขาบอกว่าเรายังรอให้ไทยกลับคืนสู่การบริหารงาน
โดยรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้ง
ที่เสรีและยุติธรรมโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เรื่องนี้จะทำให้สหรัฐสามารถสร้างเสริมความสัมพันธ์
เพื่อที่ประเทศจะสามารถก้าวขึ้นเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง
และเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้
นี่ถ้าดูภาษาสำนวนเนี่ย
เขาเป็นภาษาสำนวนนุ่มนิ่มนิ่มแบบการทูต

ถ้าเราเลื่อนรถแมพออกไป

อันนี้ก็รู้กันอยู่ว่า
ประเทศเหล่านี้เขาจะไม่มาลงทุน
บใดที่เราไม่ชัดเจนเรื่องการเลือกตั้ง
กระทบการลงทุนเห็นผลช้าหน่อย
แต่ที่กระทบแล้วเห็นผลเร็วคือ
กระทบต่อการที่เขาจะสั่งซื้อสินค้าไทย

ที่ผ่านมาเนี่ยมันซึมกันมา สามสี่ ปีแล้ว
ระยะหลังเนี่ยมีเริ่มสัญญาณดีขึ้น
เพราะเรามีความชัดเจนว่าเราจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
ฉะนั้นการสั่งสินค้าเข้า

ตัวเลขดีขึ้นในช่วงหลัง
แต่ถ้าเจอเลื่อนโลดแมพเข้าไปอีก

อันนี้ไม่มีหลักประกัน ไม่มีหลักประกัน
แล้วมันกระทบชาวบ้านอย่างเรายังไง
เพราะว่าการส่งสินค้าออกลดลงเนี่ย
มันน่าจะกระทบแต่เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของบริษัท

เพราะว่าเมื่อยอดส่งออกลดลง
ผู้ผลิตก็ต้องมาลดการผลิต
เมื่อลดการผลิตก็ลดสินวัตถุดิบที่รับมา

ลูกเมียก็พลอยได้รับผลกระทบ

เงินทองที่เคยมีใช้มีใช้น้อยลง
ก็ลดในการที่จะไปซื้อสินค้า
สินค้าต่างที่ผลิตออกมา

ลดคนงานเสร็จไปลดวัตถุดิบที่สั่งเข้ามา
มันก็เลยเป็นทอด

ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ตามมา

ไม่น่าเกี่ยวข้องกับชาวบ้านอย่างเราเรา
แต่ว่าถ้าเลื่อนแล้วทำให้เศรษฐกิจมันซึมต่อ
อันนี้ ทุกคนเดือดร้อนเพราะว่าเศรษฐกิจมันซึม นี่ก็คือขีดเส้นใต้ของวันนี้

หรือให้เป็นตามร่างเดิม
ที่กรรมการร่างไว้ก็คือว่า

ประกาศใช้ราชกิจจานุเบกษา

เอาง่ายก็คือว่าวันนี้จะรู้ว่า

หรือยืดออกไปถึงกุมภาหกสอง
หรือพบกันครึ่งทางตรงไหนยังไง

เพราะว่าปากท้องของประชาชนนี้ต้องมาก่อนนะครับ

ตอนนี้ยังคารากระซังกันอยู่ไม่แก้ไขสักที
แล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านต้องการที่สุดก็คือเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ